สร้างเรื่องสร้างราวมากมายทำให้เราลำบากนะ
รวมถึงงานก็หดหายไปด้วย
เหมือนนักร้องคนนี้เลยติ๊งนางนางตังติ๊งเอิงเอิงเอยถูกต้องอย่า
ยังจำเพลงกันได้พี่รุ่งสุริยาช่วงนี้พี่จ๋าหายไปไหนจ๊ะล่าสุดก็เลยขออัปเดตหน่อยละกันชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ทั้งนี้เลยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเอ๊ะเอ๊ะพี่รุ่งหายไปไหนมาจากบันเทิงไทยรัฐก็เลยสอบถามไปถึงพี่รุ่งนะคะเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าอย่างที่รู้ๆกัน

พิษโควิดเนี่ยทำเอางานแสดงต่าง

รวมไปถึงการว่าจ้างให้ไปแหล่
ก็ยกเลิกหมดเช่นเดียวกัน
เขาบอกว่าเดือนนี้นะที่ผ่านมา

ค่ะแต่พี่เนี่ยก็ไม่ท้อนะพี่รุ่งก็ไม่ท้อค่ะ
ก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสละกันด้วยการฝึกซ้อมแหล่ทำขวัญนาคนะ
แล้วก็แต่งเพลงให้เพื่อนศิลปินค่ะได้เอาไปร้องกันด้วย
อันนี้ก็ถือว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ
ส่วนเรื่องงานเพลงของตัวเองเนี่ยก็ยังต้องร้องอยู่ค่ะไม่ได้พักไมค์นะ
แฟนเพลงเนี่ยสามารถไปฟังได้เลยถ้าคิดถึงไปเลยจ้ะ
ใช้ทีมงานรุ่งได้นะครับแล้วก็ฝึกแต่งเพลง
ถ้าบอกว่าในช่วงโควิดเป็นยังไงกันบ้าง
ผมคิดว่าทุกสาขาอาชีพนะครับ หลายๆอาชีพนะครับ
มีผลกระทบแน่นอน รอบสามนี้ตั้งแต่คริสต์มาสปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อะ
ซึ่งมาช่วงหน้างานทั้งเลยต้องบอกอย่างนี้
สำหรับศิลปินนะฮะมาหน้างานทั้งนั้นเลย
เพราะฉะนั้นกระทบมากมันเกินสิบงานเพราะฉะนั้น
รายได้ช่วงนี้นะครับคืองดหมดเลย
สิ่งสำคัญตอนนี้ก็ให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับนะฮะ
แล้วโดยเฉพาะต้องรักษาสุขภาพให้เราผ่านไปให้ได้ ก็รักษาสุขภาพ
อยู่บ้านนี่แหละ สุดละ นะ ใช่แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันด้วยอันเนี้ย
สำคัญที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ